แน่ๆอย่าทิ้งขยะเพราะว่าตาวิเศษเห็นนะ
นี่คือข้อความในการรณรงค์เพื่อป้องกันคนไม่ให้ทิ้งขยะ
แต่เหตุการณ์นี้คำพูดแบบนี้อาจจะนำมาใช้ได้
ว่ามีตาวิเศษมองเห็นทุกที่นะครับ

โดยเฉพาะบรรดาคนที่มีพฤติกรรมขับขี่รถราไม่ถูกต้องชอบ
อันนี้ครับมีผู้ขับขี่รถเนี่ยพยายามที่จะกลับรถในจุดที่ห้ามกลับรถหรือว่าห้ามยูเทิร์นบริเวณที่เกิดขึ้นก็คือบริเวณถนนสุขสวัสดิ์เราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พร้อมๆกันครับ
ออกโพสต์คลิปเตือนภัยสำหรับผู้ที่ขับขี่
ในคลิปก็จะสังเกตเห็นว่ามีรถยนต์หลายคันครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถส่งของรถแท็กซี่
แล้วก็ขับสวนเลนทั้งที่เลนดังกล่าวนั้นมีรถวิ่งอยู่นะครับ
และอาจจะเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกันได้
ผู้ที่โพสต์เนี่ยเล่าว่าจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายอย่างมาก
มีรถหลายคันขับลงมาจากทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์
ทั้งๆที่ถนนเนี่ยก็มีการตีเส้นมีลูกศรชี้ชัดเจน
พร้อมทั้งฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

นำคลิปนี้ไปเผยแพร่ต่อจนยอดวิวตอนนี้สูงถึง หนึ่งหมื่น ครั้งแล้ว
ผู้คนในโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานาครับ
ส่วนหนึ่งคือไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของผู้ขับขี่

ถนนเส้นนี้เนี่ยเพิ่งตีเส้นลูกศรหรือเปล่า
คนที่ใช้เส้นทางนี้อยู่เป็นประจำอาจจะยังไม่รู้ก็ได้

ลูกศรชี้ไปด้านหนึ่งรถขับมาอีกด้านหนึ่ง
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิป
เปิดเผยว่าคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวานครับ
แต่พอช่วงหลังมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการนำแบรีเออร์มากั้นเอาไว้
แต่คนส่วนใหญ่ยังคงลักไก่ทำกันอยู่
ล่าสุดก็มีการตีเส้นถนนที่ชัดเจน
ที่นำคลิปมาลงเนี่ยเพราะอยากจะให้เห็นว่าจุดนี้เป็นจุดอันตราย
หากคนนอกพื้นที่ขับรถมาแล้วไม่รู้ว่าเส้นนี้มีรถสวนมา
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ขณะที่พันตำรวจตรีปรเมศตั้งจิตสมาธิ
สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูทรพระประแดง
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะครับ
ว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีแบรีเออร์กั้นไม่ให้รถยูเทิร์นมานานแล้ว
ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งทำถนนใหม่
มีการตีเส้นลูกศรที่ชัดเจนแต่ยังไม่มีป้ายเตือนว่าห้ามยูเทิร์น
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะนำเรื่องนี้ไปประชุมกับแขวงการทาง
เร่งหาแนวทางแก้ไขต่อไปป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
โดยจะมีการทำแบรีเออร์เพิ่มเติมยาวไปจนถึงถนนสุขสวัสดิ์ครับ